เราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวถ้ำหลวงอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่เราไปบรรยายงานข่าวในพื้นที่กันมา
ล่าสุดรูปหล่อของจ่าแซมวีรบุรุษถ้ำหลวง
เดินทางไปถึงถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงบรายเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม
หลังจากที่รอกันมาสักพักใหญ่นะฮะ

เมื่อวานนี้คนที่เขาเห็นรถขนสองข้างทาง

บอกโอ๊ยจ่าแซมมาแล้วจ่าแซมมาแล้ว
ก็มีคนไปโพสต์ในเฟซบุ๊คในโซเชียลเยอะเลย
ตื่นเต้นแล้วก็ไปถ่ายรูปเซลฟี่กันดูสิครับ

เมื่อวานตอนบ่าย
ขบวนรถลำเลียงหุ่นจ่าแซม
หรือว่านาวาตรีสมานกุนัน
วีรบุรุษถ้ำหลวงจากโรงหล่อเอเชียไฟอาร์ต
จังหวัดพระนครศรีอายุทยา
ก็เดินทางไปถึงวัดร่องขุนจังหวัดเชียงบรายเรียบร้อย
ก็มีอาจารย์เฉลิมชัยโคศิษฐพิพัฒน์นะครับ

ประชาชนชาวบ้านนักท่องเที่ยวไปรอต้อนรับ
พร้อมกับถ่ายรูปเป็นที่บรรลึกกันอย่างคึกคักทีเดียว
จากนั้นก็เคลื่อนรูปหล่อจ่าแซม
หล่อด้วยโลหะบรอนสูง สามจุดสอง เมตรฐานกว้าง สองจุดห้า เมตร
ไปในโรงเหล็กของวัดร่องขุน
เพราะว่าต้องการไปประดับตกแต่งรถ
ซึ่งเป็นขบวนแห่ให้สวยงามนะครับ
และวันที่สิบสามธันวาคมคือวันนี้เนี่ยนะ
จะเคลื่อนขบวนแห่รูปหล่อจ่าแซม
พร้อมรถโบราณร่วมขบวนมุ่งหน้าไปตามถนนผนโยธิน
นำไปติดตั้งฐานบริเวณหน้าสาราอนุสร
วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงบราย
ระหว่างทางก็จะมีการแวะพักสามจุดครับ
ก็คือที่อนุสวรีพ่อขุนเมงรายมหาราช
หน้าตลาดสดบ้านดู่อำเภอเมืองเชียงบราย

คุณผู้ชมใครอยากจะไปเห็นรูปหล่อจาแซม
ก่อนจะไปถึงถ้ำใครอยากจะไปถ่ายรูป
ไปสามจุดที่ผมบอกไปนะครับ
สำหรับสาราอนุสรตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ
แล้วก็เคลื่อนย้ายภาพวาดเหตุการณ์ปฏิ
การช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตหมูป่าติดถ้ำหลวงยาว สิบสาม เมตร
แล้วก็ภาพยาวสี่เมตรอีกสองภาพไปติดตั้งเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
เหลืออีกหนึ่งภาพที่ศิลปินตอนนี้เร่งวาดกันอยู่นะครับ
ขณะที่ถ้ำหลวงยังไม่ได้มีการเปิดให้กับนักท่องเที่ยวเข้าชม
เปิดเพียงถ้ำพระซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามถ้ำหลวงเท่านั้น
ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ว่าถ้ำพระเป็นอย่างไร
ถ้ำพระเนี่ยอยู่ในอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงบรายเหมือนกัน
แต่ว่าทางเข้าอยู่ฝั่งตรงข้ามกันตอนเราไปทำข่าวเนี่ย
เราก็เข้าไปเที่ยวถ้ำพระเหมือนกัน อ่า ใช่เข้าไปได้
ถ้ำหลวงอยู่ขวามือถ้ำพระอยู่ทางซ้ายมือเข้าไปได้
ก็จะมีพระให้เราได้ไหว้บูชากันนะครับแล้วก็มีความสวยงามเหมือนกัน
คุณผู้ชมแต่ว่าต้องระวังด้วยอย่าลงไปในถ้ำโดยที่ไม่มีเจ้าหน้าที่นะครับ
เดี๋ยวหลงกันไปอีกนะฮะ ใช่เพราะว่าข้างในเนี่ย
อากาศค่อนข้างเย็น ด้วยนะในถ้ำนะคะ แล้วก็ลื่นด้วย ระมัดระวังกันเย็นมากเย็น มากนะครับอืม